แต่อันนี้ที่จะพาไปดูเนี่ยพาไปดูตำรวจกรุงเก่าหน่อย
บุกไปไปจับบ่อนพนันแล้วเจอนักพนัน
เวลาที่ซีนที่ต้องเจอนักพนันมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ไป
โอ้โห เป็นไงโอ้โห วิ่งกัน
แต่เป็นสถานที่ปิดนี่ใช่ไหม เออ โอ้โฮใช่ นี่เลยนี่ เลย
เล่นพนัน สูงต่ำ เออแล้วเห็นภาพเนี่ยคือกล้องที่ติดตัวตำรวจตั้งแต่ โอ้โห รู้เลยว่าเล่นประเภทไหน ครับ
อันนี้ดูสิภาพตอนที่แบบพอทุกคนรู้ว่าตำรวจมา

แล้วแบบหนีสุดพลังสุดชีวิตเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมไอ้ตอนภาพจากกล้องวงจรปิดอะ

แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองตอนเย็นนะคะ
ซึ่งชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง แล้วก็นำกำลังตำรวจสภช้างใหญ่
อันนี้ไปด้วยกันเลยนะ ทั้ง ตำรวจ ทั้งฝ่ายปกครองอ๋อไปสองหน่วยงานเลย
ไปบุกจับกลุ่มบ่อนพนันไฮโลในพื้นที่หมู่สี่ที่ตำบลช้างใหญ่อำเภอบางไทรของอยุธยาค่ะ
ปฏิบัติการนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร
ผู้ว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านเลยนะผู้ว่านิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่า
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยชาวบ้านเขาร้องมาบอกว่า
เนี่ยผู้ว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนไฮโลในพื้นที่ที่อำเภอบางไซเนี่ย
ผู้ว่าก็เลยสั่งฝ่ายปกครองไงประสานกำลังตำรวจด้วยไปจับกลุ่ม
แหมนักพนันเขากำลังเล่นไฮโลกันแบบสนุกสนาน
แต่เจอเจ้าหน้าที่ปั๊บกระเจิงค่ะ
คุมนักพนันได้สามสิบเอ็ดคน
ผู้ชาย ยี่สิบสาม ผู้หญิง แปด คน
ก็แจ้งข้อหาร่วมกันเล่นพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าบ้านด้วย
นายพิรมบุญนะอายุสี่สิบห้าปี
ก็โดนข้อหาจัดให้มีการเล่นพนันเอาเงินหรือทรัพย์สิน
แล้วก็นายสมเกียจขันรุ่งอายุห้าสิบแปดปีพกพาอาวุธปืน
ก็แจ้งข้อหาร่วมกันเล่นพนันและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
โดยไม่ได้รับอนุญาตนี่คืออาวุธปืนที่ตรวจค้นเจอนะคะ
ได้รู้จักที่ต่ำที่สูงของจริงเลย คุณผู้ชม ฮะ เออ อืม